คุณผู้ชมมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค รายหนึ่งค่ะเขามีการแชร์ภาพเหตุการณ์ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
คือเป็นไฟดูดเด็กนักเรียนเวลาหลังเลิกเรียนตอนน้ำท่วมอะค่ะ
วันนี้นี่แหละเนี่ยสภาพนี้เลยอะค่ะโอ้โหคือน่ากลัวมากนะคะ
ต้องบอกว่าขอชื่นชมเจ้าของคลิปด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้แค่ถ่าย
แต่เขาร้องตะโกนให้คนมาช่วยด้วยแล้วก็มีคนวิ่งมาช่วยน้องจริง
คือจริงแบบนี้อันตรายมากเพราะว่าคือพอมันมีน้ำอะกระแสน้ำ
มันก็จะยิ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าค่ะ ลองไปฟังเสียงคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
เฮ้ยเป็นอะไรอะ พี่เอาผ้าจับ
ดึงเลย อึ๊บ อ้า อ้า น้อง พี่อ้า โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยพี่ปั๊มหัวใจน้องได้ไหมคะตัวเองลากช่วยพี่เขาสิลากช่วยสิ
นี่ค่ะคือนี่คือนาทีชีวิตจริง ครับ
คือน้องคือแบบมือจะเห็นเลยว่า

เอาผ้าดึงตัวน้องออกมาก่อนเอาผ้าดึงออกมาก่อน
สุดท้ายก็ดึงตัวออกมาได้จริงนะคะ

คนตะโกนขอให้ช่วยแล้วก็คนที่เข้าไปช่วยน้องด้วยค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าอาการน้องตอนนี้เป็นยังไง

คือเมื่อวานนี้ที่ระยองเนี่ยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
น้ำท่วมขังแบบนี้แล้วจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ย
เขาก็ไปรถดับอยู่แถวริมถนน
ก็เลยประคองตัวเอามือไปจับเสาไฟฟ้าแถวนั้น
ไฟดูดเหมือนกันอืมโชคดีคนช่วยทันค่ะ

ใช่ค่ะวิธีช่วยเคสถูกไฟดูดนะคะ
อันดับแรกที่ต้องทำก่อนเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือตัดไฟ
หรือว่าสับคัทเอาท์หรือเบรกเกอร์ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นเคสในคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นกันเนี่ย
มันตัดไม่ได้เพราะมันคือไฟจากเสาไฟฟ้าถูกไหมคะ

ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงเนี่ย
ต้องอยู่ห่างจากเสาไฟเหล็กแบบนั้นให้มากที่สุด

อย่างถ้าคลิปนี้ก็ต้องเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
หนึ่งสองเก้า บอกให้เขาตัดกระแสไฟก่อน
หลังจากนั้นก็หาวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า

ก็คือเหมือนที่พี่คนนี้เขาทำเขาทำถูกแล้ว

ก็เอาผ้าไปจับเอาฉนวนไฟฟ้าไปจับแล้ว
คนที่เขาถูกไฟช็อตติดอยู่เนี่ยออกมาผ้าแห้งได้ถุงมือยางได้ถุงพลาสติกแห้งได้ค่ะ

เพราะน้ำคือตัวนำไฟฟ้าชั้นดีเลย
คือจ่าพิชิตเองถึงขั้นพูดออกมาเลยนะว่า

เพราะเหตุการณ์นี้มันยากมากจริง
คือคนที่ลงไปช่วยต้องนับคนที่ไปช่วยเลยนะต้องนับถือใจคนลงไปช่วย
เพราะว่าเท้าคุณก้าวลงน้ำเนี่ยคุณมีสิทธิ์โดนไฟรั่วดูดมาด้วยเหมือนกัน
ก็เอาเป็นว่านี่แหละค่ะสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ
ต้องดูแลจัดการซ่อมแซมเสาไฟเสาสัญญาณพวกนี้ให้เรียบร้อย
ให้มันเกิดกระแสไฟรั่ว ก่อนที่มันจะมีเหตุน้ำท่วมแบบนี้ ครับ
เพราะถ้าไฟรั่วด้วยน้ำท่วมด้วยหูช็อตกันแบบไม่หวาดไม่ไหวเลย
ส่วนใครที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้วแล้วหมดสติเนี่ยนะคะ
คือพอช่วยออกมาได้แล้วเนี่ยเอาขึ้นที่แห้งเอาห่างออกจากจุดที่ไฟรั่วให้ได้เร็วที่สุดเลย
นอกจากชื่นชมคนที่ไปช่วยแล้วเนี่ยเขาก็ชื่นชมคนที่เป็นเจ้าของคลิปนะ

ที่เขาจะคอยตะโกนบอกบอกเอาขึ้นที่แห้งก่อน
ใช่เอาผ้ามาแบบเนี้ย